ก็ขยับอันดับโลกขึ้นมาเหมือนกันครับ
ก่อนจะผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วก็แพ้จีน หนึ่งต่อ
ผลงานแบบนี้ครับทีมช้างศึกไทยเนี่ยขึ้นมานะครับ
อยู่อันดับ๑๑๘มาอยู่๑๑๕ของโลก
โดยมีคะแนนสะสมเพิ่มเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คะแนน

แต่ว่าขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับครับมาอยู่ที่เก้าสิบเก้าของโ
จากว่าเวียดนามแพ้สองนัดให้กับอิราณแล้วก็อีรักษ์ในรอบแรก
ทะยานขึ้นมาถึงสามสิบแปดอันดับเลยครับมาอยู่ที่ห้าสิบห้าของโลก
ส่วนญี่ปุ่นครับที่ได้รองแชมป์ก็ขึ้นมาถึง ยี่สิบสาม อันดับมาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลก
ส่วน ยี่สิบ อันดับแรกนะครับของโลกเนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง
อันดับสองเนี่ยเป็นฝรั่งเศสแล้วก็อันดับสามเป็นบราซิลครับ
ความเคลื่อนไหวของบอลหญิงทีมชาติกันบ้างครับ
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซามผู้จัดการทีมบอกว่า
วราพรบุญสิงศ์ประตูมือหนึ่งที่เจ็บเข่า
หายเจ็บกลับมาซ้อมกับเพื่อร่วมทีมได้แล้ว
ก็เป็นผู้เล่นสำคัญที่จะใช้งานในบอลโลกด้วย

ที่จะเป็นโทรเมนต์ทดสอบทีมในช่วงปลายเดือนนี้ต่อไป